คุณผู้ชมคะอีกประเด็นใหญ่ประเด็นนึงค่ะ
กรณีที่เพื่อนบ้านไปฆ่าคนงานบ้านแจ๊สชวนชื่น
คือเมื่อคืนนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะ

หลังจากที่ผู้ก่อเหตุไปหลบหนีอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่ง
ย่านรัชดาแต่ท้ายที่สุดช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
แม่ผู้ต้องหาภรรยาผู้ต้องหาก็พามามอบตัว
แล้วตอนมอบตัวเนี่ยบอกกับตำรวจนะคะ
ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าให้ตาย
คือคำสารภาพเป็นอีกแบบกับที่ก่อนหน้านี้
ทั้งทางบ้านของคุณแจ๊สเล่าให้ฟัง
แล้วก็ทั้งที่สื่อเสนอให้ฟังนะครับ
โดยครอบครัวของผู้ต้องหารวมถึงผู้ต้องหาเอง
เขาก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเขาด้วย
ใช่บอกว่าอยากให้ฟังความทางด้านของเราด้วย

ข่าวตอนแรกออกมาบอกว่าไปทุ่มแล้วก็ทุบ
จนแบบหน้าผู้ตายเนี่ยเละไปหมด
ก็ยังลากศพไปไว้ที่หน้าบ้านของคุณแจ๊สชวนชื่นอีก

เขาบอกไม่จริงคือแค่โยนกระถางต้นไม้ไป
เพราะว่าต้องการจะป้องกันตัวเท่านั้น

คือแม่ผู้ต้องหาบอกว่าลากไป
เพื่อที่จะช่วยเหลือคนเจ็บณตอนนั้น
แล้วพอไปถามที่บ้านฝั่งคุณแจ๊ส
ปรากฏว่าฝั่งนั้นเขาบอกว่าไม่รู้จักคนเจ็บ
ทีนี้ก็เลยจะต้องให้ภรรยาของคนก่อเหตุ
โทรศัพท์เรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือคนเจ็บณตอนนั้น
แต่เรื่องนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนกันต่อ

กรณีที่นายเศรษฐวุฒิจิรัฐยารังศรี
อายุสามสิบหกปีที่เป็นผู้ต้องหา
ฆ่านายพรชัยดีเสืออายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนงานบ้านแจ๊สชวนชื่น
นักแสดงตลกชื่อดังแล้วก็ทำให้เสียชีวิตที่หน้าบ้าน
ที่ซอยนิมิตรใหม่เขตคลองสามวาเนี่ยนะคะ
เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมกลางดึกเลย
ก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจที่สนมินบุรี
ก็มีแม่มีภรรยาของนายเศรษฐวุฒิเนี่ย
เป็นคนพาเข้าไปมอบตัว
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
นายเศรษฐวุฒิบอกว่าเขาโดนบุกรุกเข้ามาในบ้านก่อน
เนื่องจากว่าผู้ตายคือนายพรชัย
เข้ามาหาเรื่องถึงในบ้าน

เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัย
ของทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสี่เดือนที่อยู่ในบ้านนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวไป
ควบคุมตัวที่ห้องขังที่สนมินบุรี
ทีนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกคมกริจคำบุตร
ผู้กำกับการสอนอมินบุรีเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนหลังจากที่มอบตัวแล้วปั๊บเนี่ย
สอบกันทั้งคืนเค้นกันทั้งคืนค่ะ
ผู้ต้องหาคือนายเศรษฐวุฒิก็ให้การภาคเศษ
แต่ก็ยอมรับนะบอกว่าได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
นายพรชัยจริงแต่ที่ทำไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าฝ่ายในพรชัยผู้ตายเนี่ย
เข้ามาหาเรื่องถึงในบ้านก่อนไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า
กระถางต้นไม้ที่เอาทุ่มไปเนี่ย
คือทุ่มไปเพื่อป้องกันตัว
เบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาปฏิเสธ
การที่จะไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เดี๋ยววันนี้ค่ะตำรวจจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกรอบนึง
รวมถึงจะต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายเลย
ว่ามีความขัดแย้งเบื้องต้นอะไรกัน
แต่ก็มีการแจ้งข้อหาเอาไว้นะคะ
เบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนข้อหาอื่นตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะคะ
ซึ่งระหว่างนำตัวผู้ต้องหาออกจากห้องขังเข้าสอบปากคำ
ทางผู้ต้องหาก็ตอบคำถามกับสื่อมวลชนสั้น
เพียงว่าไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุนะครับ
ส่วนข้อมูลที่นายเศรษฐวุฒิเป็นผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ

คดีครอบครองยาเสพติดที่ศาลจังหวัดมีนบุรีนั้นนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจยืนยันว่าได้เฝ้าติดตามตัวมาโดยตลอด
กระทั่งมาพบว่าผู้ต้องหาก่อเหตุในคดีฆ่าคนตายนี้ด้วย
โดยจะให้พนักงานสอบสวนทำเรื่องอายัดตัว
ดำเนินคดีเก่าไปพร้อมกันเลยนะครับ
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกคมกริจคำบุตรภูมิกับการสนมีนบุรี
ก็บอกว่าจากการสอบตลอดทั้งคืนนะ
ผู้ต้องหาก็ให้การภาคเศษนะครับ
บอกว่าทำไปเพราะป้องกันตัวนะครับ
แล้วก็เรื่องของการที่มีข่าวออกมาว่าก่อนมีข่าวก่อนหน้านี้ออกมาว่า
ผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาเป็นผู้มีอิทธิพล
หรือผู้กว้างขวางในพื้นที่หรือไม่นั้นนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานในประเด็นนี้
แต่หากผลการสอบสวนพยานแวดล้อม
พบว่ามีการกระทำผิดในลักษณะดังกล่าวจริง
หรือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยก็จะไม่ละเว้นนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
รวมถึงภาพวงจรปิดในมุมต่าง
เพื่อประกอบการดำเนินคดีด้วยนะครับ
ค่ะแต่สารภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของคุณแจ๊สชวนชื่น

หนูมากัดสายทั้งสามตัวเลย
ก็เป็นอีกหนึ่งปมนะคะที่ตอนนี้มันไม่มีหลักฐานตรงนี้
ส่วนกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้านก็เห็นแค่รถเข้าออกเท่านั้นเอง
แต่ตำรวจบอกไม่เป็นอุปสรรคในการเอาผิดนะ
เพราะว่าเรื่องนี้มีประจักษ์พยาน
แล้วก็มีวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง
พอจะชี้พฤติการในคดีนี้ได้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อกลางคืนนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา
พอหลังจากที่ควบคุมตัวผู้ต้องหานายเศรษฐวุฒิมามอบตัวแล้ว
ทางด้านคุณแจ๊สชวนชื่นก็มีการโพสต์ไอจี
ช่วงประมาณสักตีหนึ่งออกมาโพสต์
แล้วก็บอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยคุณแจ๊สไม่ได้อยากสร้างกระแส

เขียนไว้ว่าขอบคุณตำรวจมินบุรีทุกท่าน
นักข่าวและชาวโซเชียลทุกคนนะครับ

ผมไม่ได้มาเพื่ออยากเป็นพระเอกหรือสร้างกระแสใด
แต่ผมสงสารลูกเมียคนที่ตายไปแค่นั้น
ผมรู้จักกับผู้ตายในฐานะคนในพื้นที่เดียวกัน
ไม่ได้สนิทกันมากแต่ผมแค่ออกมาเพื่อความถูกต้อง
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับหน้าที่ผมจบแล้ว
ผมไม่ได้เข้าข้างคนตายแต่อย่างใด
แต่ผมฟังเรื่องราวมาทั้งหมดจากคนที่เห็นเหตุการณ์
คือคนตายไม่จุดผิด

ทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของคดีแหละนะครับ